ตอนนี้หลายคนออกมาบอกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อจริงๆเนี่ย วันหนึ่งอาจจะเป็นแสน

ใช่นะครับเพราะว่าเรื่องของการตรวจเชิงรุกเป็นสิ่งสำคัญมาก
แล้วก็เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจ
ต้องเข้าถึงประชาชนโดยเร็วนะฮะ
อย่างที่คุณสุภาษาบอกว่าตัวเลขวันนี้ทำสถิติสูงที่สุด
เพราะว่าตัวเลขวันนี้นะฮะผู้ป่วยรายใหม่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้า คน

คือมันขึ้นมาเรื่อยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
จนกระทั่งถึงวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นเวลาทั้งสิ้น สิบสาม วันแล้ว
ที่ตัวเลขทะลุหลักหมื่นแล้วก็ทะลุขึ้นมาเรื่อย
จากหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามจนกระทั่งถึงหมื่นเจ็ด

แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปด ราย
แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำ สองร้อยหกสิบเอ็ด รายนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเราก็คือ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามสิบ ราย
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุดเหมือนกัน
ดังนั้นวันนี้ตัวเลขทั้งผู้ป่วยรายใหม่
ผู้เสียชีวิตสะสมรวมแล้วนะฮะ สี่พันห้าร้อยหกสิบสอง ราย
ดูช่องสีเขียวกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
รายงานประจำวันอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รายนะครับ
ส่วนรายละเอียดต่างเดี๋ยวต้องรอนะ
สบคแถลงแล้วก็แนวโน้มของการพบจำนวนผู้ป่วยที่มากขึ้น
มันจะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการเฝ้าระวังหรือมีแนวทางอย่างไร
เพราะหลายคนบอกว่าโอ้โหมันจะทะลุ สองหมื่น แล้วต่อวันนะครับ
จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันนี้นะฮะ
มีผู้ป่วยหลักหมื่นสิบสามวันติดต่อกัน
ทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในระบบการรักษากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับ
สถานการณ์การดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาล
ก็เรียกได้ว่าเกินจะรับมือแล้วนะ

บางคนถามว่าระบบสาธารณสุขไทยพังหรือยัง

อันนี้เป็นคำถามที่ประชาชนเริ่มจะถามกันแล้วนะฮะ
คือเขาบอกว่ามีคุณหมออยู่สองท่านในสองโรงพยาบาล

ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร

เคยโพสต์ภาพเหล่านี้ออกมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่จำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่รอเตียงอยู่
หน้าโรงพยาบาล มันไม่มากเท่านี้

แล้วก็คุณชูวิทย์เอาไปโพสต์ต่อ

แต่นี่ฮะคุณหมอแซนดี้โพสต์ภาพออกมา
บอกว่านี่คือโรงพยาบาลกลางสวนมะพร้าวของฉัน

มาห้องฉุกเฉินมากขึ้นทุกวันทุกวัน

ต้องนอนรอเตียงกันหน้าห้องฉุกเฉิน
เสียชีวิตไปก็มีออกซิเจนที่มีก็แทบไม่พอนะครับ
หนึ่งคนที่ป่วยหนึ่งคนที่เสียชีวิต

เพราะมันคือหนึ่งชีวิตของคนคนหนึ่ง
เด็กบางคนก็ต้องกลายเป็นกำพร้า
เพราะว่าพ่อแม่เสียชีวิตด้วยโควิด
บางคนป่วยทั้งบ้านอยู่กันสิบคนก็ติดสิบคนนะครับ

ว่ามีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่โควิดจะหายสักที

ภาพที่เห็นอยู่ทุกวันคือสถานการณ์ที่ไม่ดีขึ้นเลย

มีหมอดูบอกเดือนตุลาคมจะดีขึ้น
แต่ในนาทีนี้เมื่อวิทยาศาสตร์เมื่อยาและการรักษาเข้าถึงยาก
เราอาจจะต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อไปแล้วล่ะ
นี่คือคุณหมอแซนดี้โพสต์ไว้นะครับ
สะท้อนเรื่องของทั้งอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ

ใช่ค่ะนี่คือที่สมุทรสาคร ใช่ครับ
อีกหนึ่งที่ก็มีการโพสต์ลักษณะใกล้เคียงกันเลยนะคะ

คุณหมอนะคะนายแพทย์ธนาขำยัง
เป็นแพทย์แผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ารู้แหละว่าต้องมีสักวัน
แต่ไม่คิดว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้
วันนี้วันที่มีผู้ป่วยโควิด
นอนค้างอยู่บริเวณห้องฉุกเฉินประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน
เนื่องจากยังไม่สามารถหาเตียงได้ทัน
จำเป็นจะต้องนำผู้ป่วยโควิดบางส่วนนอนคอยอยู่หน้าลิฟต์ค่ะ
นี่คือทางเดินไปลิฟต์ค่ะต้องนอนอยู่บริเวณแบบนี้เลยนะคะ
วันที่เจ้าหน้าที่ทุกคนทำเต็มที่สุดแรงสุดกำลัง
แต่สุดท้ายก็สุดต้านทานไม่อยากจะพูดอะไรเลย
ของเราแตกพ่ายไปแล้วก็คือไม่สามารถรับผู้ป่วยได้เพิ่มอีกแล้ว
นี่คือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านนทบุรี
ใช้คำว่าแตกพ่ายแล้วพระนั่งเก้าเขาก็หนักเหมือนกันนะ
ตั้งแต่โควิดระบาดมาตั้งแต่ระลอกหนึ่งระลอกสองระลอกสาม
แล้วก็พื้นที่นนทบุรีก็มีผู้ติดเชื้อรายวันเยอะ
นั่งเก้าเนี่ยโอ้โหเป็นโรงพยาบาลหลักเลยในการรับผู้ป่วยในพื้นที่นี้นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของก๊าซออกซิเจน
เรื่องของถังเรื่องของอุปกรณ์ต่างมันมีเพียงพอต่อผู้ป่วยหรือไม่
เรื่องนี้นะฮะนายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีนะครับ
เปิดเผยออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรี
สั่งการให้มีการตรวจสอบและก็ประเมินภาพรวมความต้องการ
รวมถึงกำลังการผลิตก๊าซออกซิเจนด้วย
ซึ่งกลุ่มผู้ผลิตก๊าซออกซิเจนยืนยันนะครับว่ามีศักยภาพ
การผลิตของโรงงานที่ยังสามารถรองรับ
ความต้องการของประชาชนได้อย่างแน่นอน
โดยภาพรวมกำลังการผลิตทั้งประเทศ
อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ตันต่อวัน
และหากกรณีฉุกเฉินสามารถเพิ่มกำลังได้ถึง สองพันสองร้อย ตันต่อวัน
ขณะที่ปริมาณการใช้ก๊าซออกซิเจนทั้งทางการแพทย์และการอุตสาหกรรม
ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ตันต่อวันนี่นะครับ
ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมก็แจงข้อมูลออกมาแบบนี้
โรงงานทั้งในจังหวัดพื้นที่พระนครสิทธิยา
สระบุรีชมบุรีระยองสงขลาลำพูนและเชียงใหม่
ก็จะเร่งในการที่จะผลิตก๊าซออกซิเจนออกมานะครับ
แล้วก็ปลายเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีอีกหนึ่งโรงงานที่จังหวัดระยอง
แล้วก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อวันด้วย
เขาก็เลยบอกว่าจะเพียงพอต่อความต้องการ

หลายมูลที่หลายเพจเขาเรียกร้องแล้วบอกว่า
ถังออกซิเจนที่ต้องเอาไปสลับสับเปลี่ยนให้กับผู้ป่วยตามบ้านเนี่ย

พอบ้านหนึ่งนะมีผู้เสียชีวิต
แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตรงนี้แล้ว

ก็ต้องเอาถังรีบไปให้อีกบ้านหนึ่ง

ใช่ไม่ใช่เฉพาะที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสนาม
แต่ตามบ้านต่างก็มีความจำเป็น
ต้องใช้ถังออกซิเจนเหล่านี้ด้วยนะครับ

นายกรัฐมนตรีได้มีการเรียกประชุมสบคชุดใหญ่
เพื่อมีการประเมินสถานการณ์นะครับ
หลังจากที่มีการประกาศยกระดับมาตรการคุมเข้ม
ในพื้นที่สูงสุดและเข้มงวด สิบสาม จังหวัด
ว่าจะต้องยกระดับเพิ่มเติมกันอย่างไร
เมื่อวานนายกเรียกประชุมผู้ว่านะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสอง จังหวัด

เพราะกรุงเทพทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้ว
นายกเรียกประชุมแบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส
รับฟังเรื่องของสถานการณ์ใน สิบสอง จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม
รับฟังเรื่องของการจัดระบบระเบียบ
มาตรการด้านสาธารณสุขของแต่ละจังหวัด
แล้วก็จะมีการเรียกประชุมสอบคอชุดใหญ่
ก็ต้องประเมินกันต่อนะครับ

ทางสบคเองจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะฮะ ค่ะ
โดยปกติแล้วก็คือจะเป็นแบบสองสัปดาห์และประเมินทีนึง
แต่ช่วงหลังมาเนี่ยบางทีไม่ถึงสองสัปดาห์